คุณผู้ชมครับมาดูนักสะสมอีกหนึ่งท่านนะครับ
เป็นอดีตทหารเรือสะสมเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้า
มานานกว่า ยี่สิบ ปีมีเกือบ ห้าพัน เหรียญ
ถือว่ามากที่สุดในประเทศไทยนะครับ
อกจากนี้ยังมีรูปปั้นแล้วก็ภาพที่หายากอีกมากมายนะครับ
โดยเหรียญพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
รวมทั้งรูปปั้นพระบรมชายาลักษณ์และก็สัญลักษณ์จำนวนมาก

เป็นของล้ำค่าภายในพิพิธภัณฑ์เหรียญ
หลวงรัชกาลที่ เก้า บริเวณชั้น สอง สนามกอล์ฟสตาร์โดมกอล์ฟคลับ สาม
ถนนมหิดลตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ที่มีเรือตรีธนาทิพย์มีไมตรีจิตอดีตนายทหาร
เรือชาวสมุทรปราการอายุ ห้าสิบ ปี ท่านเป็นเจ้าของครับ
โดยเรือตรีธนาทิพย์บอกนะครับว่าเริ่มสะสมเหรียญในหลวงรัชกาลที่ เก้า
มานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว โดยมีแรงบันดาลใจ
จากการที่ได้พระบรมรูปทรงประทับยืนฉลองพระองค์ชุดจอมทัพไทยเป็นชิ้นแรก
เมื่อเห็นความสง่างามทำให้เริ่มสะสมตั้งแต่วันนั้น
จวบจนมาถึงทุกวันนี้นะครับ
โดยเหรียญแรกที่สะสมเป็นเหรียญที่ระลึกทรงพระผนวด
มีเนื้อทองคำเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองแดง
ซึ่งถือว่าหายากมากในปัจจุบันและประเมินค่าไม่ได้นะครับ
รวมเกือบ ห้าพัน เหรียญถือว่ามากที่สุดในประเทศไทยด้วยครับ
แล้วก็ได้เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์เหรียญในหลวงราชการที่เก้า
ดีนะเขาเปิดเพื่อให้ประชาชนที่สนใจได้ชมแล้วก็ศึกษา
ท่านก็อาจจะเก็บสะสมไว้ชื่นชมด้วยตัวท่านเอง
แต่ว่านี่เขาก็เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับให้ประชาชนได้ไปศึกษาเลย
นักสะสมก็อยากจะไปดูนะคะ
ใช่ครับความเก่าแก่แล้วก็คุณค่าของแต่ละเหรียญแต่ละรุ่นนะครับ
ซึ่งจะเปิดให้เข้าไปได้ชมกันระหว่างวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ก่อนที่ท่านจะมีการเตรียมย้ายนะย้ายเข้าไปในซอยหนึ่งถนนนิมมานเหมิน
ซึ่งขณะนี้กำลังก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ใหม่บอกว่าสวยงามและสมพระเกียรติจริงๆนะครับ
อันนี้ที่เชียงใหม่นะครับ ค่ะ